เรื่องเกี่ยวกับเม็ดมะขามค่ะคุณผู้ชม
ติดคอน้องสองขวบเองค่ะ
แล้วพ่อแม่รีบพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่ปรากฏพอหมอเอ็กซาเรย์ดูไม่พบวัตถุแปลกปลอม

พ่อแม่ก็เลยเนี่ยค่ะเอารูปของลูกสาวมา
แล้วก็มายื่นร้องขอความเป็นธรรม

แล้วก็คุณแม่ประหยัดมวลประเสริฐ
เป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องทัพทิมอายุสองขวบ
ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่อยากให้เอาผิด
แพทย์เจ้าของไข้โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
เนื่องจากว่าลูกสาวเนี่ยนะ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนี้

แต่ตอนนั้นเหมือนกับหมอบอกว่าเด็กไม่เป็นอะไร

ทีนี้เราก็ต้องฟังทั้งคุณพ่อเล่าด้วย

คุณพ่อเนี่ยเล่าให้กับนักข่าวฟังแบบร้องห่มร้องไห้นะ
บอกว่าตอนแรกที่ลูกเกิดเหตุเนี่ย

ลูกก็ยังวิ่งเล่นได้พูดคุยได้

ลูกสาวมีอาการสุดหนักและหายใจไม่ออก
หลังจากนั้นก็เสียชีวิตช่วงตีสามของวันถัดไปนะคะเอาฟังเสียงคุณพ่อหน่อยค่ะ ถ้าหมอช่วยชีวิตตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่เข้าห้องผ่าตัดหรือทำการรักษาโดยรอบ
ไม่ให้ลูกผมต้อง โคม่าออกมาจากห้องผ่าตัดเนี่ยให้ ทางโรงพยาบาลชี้แจงแล้วก็ ผมต้องการให้ นำศพน้องนี่ไปผ่าชันสูตรที่มอธรรมศาสตร์เพื่อ เป็นที่โรงพยาบาลเป็นกลางเพราะผมไม่เชื่อใจโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า จะขอผมผ่าตั้ง
ลูกผมสิ้นใจใหม่ๆผมบอกผมไม่ได้ผ่าเพราะหมอปั๊มหัวใจลูกผมจนช้ำแล้วสองครั้ง
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ผมยังเห็นภาพสลดใจที่เมียลงไปกอดลูก

แต่มันเป็นแค่ลมออกซิเจนเป่าเข้าไปในท้อง
เหมือนคนหายใจกับแมวกับแมว
จริงลูกอาการโคม่าตั้งแต่เข็นออกมาจากห้องผ่าตัด
แต่ทำไมหมอไม่ผ่าตัดให้ผมแปลกใจตรงนั้น
เครื่องมือไม่พอจะต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศิริราช
แต่ท้ายที่สุดแล้วรอแล้วรอเล่า
เดี๋ยวก็ไม่รถไปกลางทาง
คุณพ่อต้องรับผิดชอบเองนะระหว่างถ้าเด็กเสียชีวิต

ทีนี้ทางด้านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแล้วก็หัวหน้ากลุ่มหูตาคอจมูก
ก็มีการแถลงข่าวเรื่องนี้นะคะถึงเกี่ยวกับขั้นตอนการรักษา

ว่าตัวน้องทัพทิมเนี่ยนะคือเข้ารับการรักษามา
ช่วงประมาณบ่ายของวันอาทิตย์ที่สิบมีนา
หลังจากที่วินิจฉัยแล้วปรากฏว่ามีเม็ดมะขามติดอยู่ในหลอดลม
หมอก็วางแผนผ่าตัดนะแต่ว่าหมอจะผ่าตัดวันรุ่งขึ้น
ตอนบ่ายสองจะเอาเม็ดมะขามออก
แต่ทีนี้พอถึงเวลาตรวจสอบดูปรากฏว่า
เครื่องมือของโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ไม่สามารถที่จะนำออกมาได้
เพราะว่ากรณีนี้เนี่ยเม็ดมะขามติดอยู่ในตำแหน่งหลอดลมใหญ่
แล้วก็เลยวางแผนจะส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลสิริราช
ที่มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทันสมัยกว่า

แต่ทีนี้ หมอบอกว่าการส่งตัวเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงกับอาการของน้องระหว่างทาง
ครอบครัวก็เลยตัดสินใจรักษาต่อที่โรงพยาบาลนี้
จะได้ประเมินความเสี่ยงไปอีกทางหนึ่งด้วย
แต่ทีนี้สิ่งที่ทำให้เด็กมีอาการซุดลง
ที่ครอบครัวบอกว่าตอนแรกเด็กก็ยังพูดได้ยังวิ่งเล่นได้อยู่

ทางโรงพยาบาลบอกว่าเม็ดมะขามเนี่ยมันไปติดอยู่ในตำแหน่งของหลอดลมใหญ่
ซึ่งตำแหน่งตรงนี้ค่ะมันเป็นตำแหน่งที่ยาก
ต่อการใช้เครื่องมือที่จะนำเม็ดมะขามออกมา
แล้วมันก็มีความเสี่ยงต่อการรักษาด้วย
ถือว่าเป็นเคสที่ยากที่สุดเลย
เดี๋ยวฟังทางโรงพยาบาลหน่อยนะคะ
สิ่งแปลกปลอมที่เคลื่อนไหวได้เองขนาดใหญ่
ในหลอดลมของเด็กเล็ก
ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากที่สุด นะคะ
ว่ามันจะพลิกกลับ แล้วมันก็จะอุดตันหลอดลม
ณวินาทีไหนก็ไม่มีใครทราบ

คือถ้าไม่ไม่ลองไปส่องดูก็จะไม่เห็น

แต่ว่าเท่าที่เคยเจอก็คือจะจะอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา
อะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นเด็กที่โตกว่านี้
หรือในกล่องเสียงซึ่ง ซึ่งก็ก็สามารถรักษาได้นะคะ
คีบออกมาปลอดภัย
นี่แหละค่ะที่คุณหมอเขาบอกว่าเขาใช้ท่อ
แล้วก็เอาเครื่องมือพยายามที่จะคีบออกมา
แต่ทีนี้มันไม่สามารถกางเครื่องมือคีบ
ตำแหน่งตรงนั้นได้ก็เลยเอาออกมาไม่ได้นะคะ
แล้วก็มันก็มีอีกประเด็นนึง
แม่ของน้องระบุว่าบอกว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้แจ้ง

จึงทำให้การผ่าตัดจริงแล้วมันควรจะเป็นเช้า
ของวันที่ สิบเอ็ด คือวันจันทร์คือ แปดโมงเลยนะ
ปรากฏว่าจะต้องเลื่อนไปเป็นช่วงบ่าย
อันนี้ทางโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวจะต้องขอเวลาไปตรวจสอบข้อได้จริงก่อน
ว่ามันผิดพลาดจากเรื่องความสื่อเรื่องการสื่อสารหรือเปล่านะคะ
นอกจากนี้ค่ะทางโรงพยาบาลก็แนะนำ
ให้พ่อเด็กยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้น
กับทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

เพื่อขอให้พิจารณาเงินช่วยเหลือเยียวยา
ตามสิทธิ์ของผู้ที่ใช้บัตรทองในการรักษาต่อไปด้วย
คุณหมอก็ออกมายืนยันแบบนี้

เพราะว่าทนายรณรงค์ก็ช่วยเหลือคดีเรื่องนี้อยู่ด้วยนะคะ

แล้วก็ทางการแพทย์เขาก็จะมีขั้นตอนในการรักษาของเขานะคะ